เราเนี่ยนะติดตามข่าวสารส่วนใหญ่ก็ในโลกโซเชียลกันนะเนาะ

แล้วเราไปเจอโพสต์โพสต์หนึ่ง

ความอร่อยของร้านอาหารร้านหนึ่ง
นี่ให้ดูหลายโพสต์ที่เห็นเนี่ย

โอ้โหร้านนี้ทำไมถึงได้โด่งดังมากขนาดนี้

ตามล่าหาความอร่อยแล้วก็รู้จนได้ว่าร้านนี้
พิกัดอยู่ที่ไหน จังหวัด อยู่ที่
ราชบุรี
เมืองโอ่งเมืองโอ่งนี่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปคุณผู้ชมกับ ใช่แล้วค่ะ
ร้านนี้ที่มีชื่อว่าร้านควันฟืนอาหารตามสั่ง
ราคาเหรอเก้าบาท

ตามสั่งเก้าบาทอร่อยอิ่มแน่นอน
เพราะฉะนั้นไปติดตามความอร่อยกันเลยนะครับ

ตลอดกินวันนี้ผมเดินทางมาที่จังหวัดราชบุรี
เพราะได้ยินมาว่ามีร้านอาหารตามสั่งราคาเก้า

ที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกโซเชียล
แต่รสชาติและหน้าตาจะเป็นยังไง

มาถึงร้านควันฟืน
ทุกอย่างเก้าบาท

เจ้าของร้านควันฟืนเก้าบาท
หญิงสู้ชีวิตที่ทำงานหนักเป็นเสาหลักของครอบครัว
เราไปพูดคุยกับเขากันดีกว่าครับ

ทำไมเราต้องมาขายราคาเก้าบาทด้วย

รถก็เสียลูกก็บอกว่าแม่อยากหิวน้ำ

เขาใส่ถุงน้ำให้ป้ามาถุงหนึ่ง

เขาบอกสามบาทจะมาเอาอะไรน้ำแข็งของขายไม่ได้มาขอ
ป้าก็เอองั้นก็ไม่เป็นไรให้น้ำเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
สาวป้าก็บอกหนูอยากกินน้ำเย็น

พ่อบอกว่าพ่อไม่มีตังค์หรอก
หนูไม่ไม่มีตังค์แม่เหลือเก้าบาท
อยากกินนะแม่ขอขอเส้นกับน้ำก็จะเฉยได้ไหม ป้าก็ไปขอซื้อเขา เขาก็ว่าไปอีบ้า
ปรกมันจะมาขอป้าบอกป้าไม่ได้ขอลูกป้าขอซื้อเอาไปให้เด็กให้คนท้องกินไปไปไปไปขอที่อื่นนี่ไม่มีให้หรอก

ลูกก็ร้องไห้เดินมาขอไปยกมือไหว้เขา

แล้วเขาว่าไงทีนี้ เขาบอกว่าไปสกปรกไปขอที่อื่น
ที่นี่ไม่มีให้มึงหรอกเขาก็เอาน้ำสาด

ป้าก็บอกว่าหนูป้ามีตังค์นะ
ไปกินนะ น้ำหน้าอย่างมึงหรือจะมีปัญญา
ว่าทำไมหนูดูถูกคนอย่างนี้ล่ะลูก

เอาล่ะพอมาเปิดร้านแล้วเนี่ยเห็นบอกว่าของเราเนี่ยไม่ธรรมดา
ใช้เป็นเตาฟืนอย่างเดียวเท่านั้นเอง

คือมีขโมยมาขโมยมันไป
ก็เลยซื้อถังแก๊สพิคนิคมาสองใบ แล้วก็ถังใหญ่ไป
มันก็หายอีกมันงัดจนไม่มีจะงัดแล้วหนู
คือเราใช้ฟืนใช่ไหมเราก็ต้องไปเก็บ
มันหนักนะแล้วป้าก็แก่แล้วอะ
ก็ไปช่วยกันเก็บพาหลานไปแวะ

ก็พาหลานไปบางทีก็ลูกเขยไป
ไปช่วยกันหาจนมืดนี่แหละเก็บร้านเสร็จก็มืดก็โพเพก็

ขายได้กี่จานวันหนึ่งที่แบบขายดีเลย

ทำไปล้างไปอะหนูจานเรามันมีแค่ห้าหกสิบใบเอง
ผมถามหน่อยมันเคยมีเหรอคนมาทานแล้วหนีมีไหม?

บางคนเขามาเป็นโต๊ะเยอะแบบนี้
เราดูแลไม่ทั่วถึงก็เผลอแป๊บเดียว

ก็คิดเห็นเขาคิดแล้วเขาก็มาให้เราเอง
เออบางคนบางโต๊ะเขาคิดตังค์แล้วก็เอามาให้เราเองด้วย
แต่มันมีบางโต๊ะที่เขาก็ไปชักดาบว่าง่าย

ได้รู้แล้วนะคุณผู้ชมนะคือ ป้าเขามีความตั้งใจ
สำหรับคนที่ไม่มีมาขอกินป้าก็ให้กินนะลูก

แต่ละปีนะแต่ละยุคแต่ละสมัยมันก็เปลี่ยนไปเนาะ

เราขายมาตั้งสิบสี่ปีไม่ยอมเปลี่ยนราคา
แล้วเนี่ยมาในยุคโควิดสิบเก้า
เศรษฐกิจมันแย่นะจะขายเก้าบาทต่อไหม
ป้าก็ขายเก้าบาทจนป้าป้าจะสิ้นลมหนู
จากการที่คนเรามันไม่มีจริงที่จะไปซื้อข้าวในวันนั้นนะ

ก็เลยมาเปิดร้านขายในทุกอย่างที่ราคาเก้าบาท

จากตอนนั้นถึงตอนนี้เปิดร้านวันแรกจนถึงวันนี้กี่ปีแล้ว สิบสี่

ปีแล้วขายดีมากจนคนเขาต่อคิวยาว

เขียนคิวไว้ร้อยใบ แต่ไม่พอทั้งวันอะ

คุณผู้ชมเผื่อสนใจหมายเลขโทรศัพท์คุณผู้ชมจะโทรมานะ
ถ้าสอบถามเรื่องของสถานที่ร้านแล้วก็จะโทรมาสั่งคิวจองคิวอะไร
แล้วก็เราขึ้นด้านล่างให้แล้วคุณผู้ชมก็ลองโทรมาได้นะครับ
เมื่อสักครู่ไปสั่งอาหารแล้วแต่ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะวันนี้คนเยอะมาก
เดี๋ยวเราไปถามเขาดีกว่าว่าแต่ละโต๊ะแต่ละคนแต่ละลูกค้าที่เข้ามาเข้ามาไกลไหม

เริ่มที่คุณพี่ก่อนแล้วกันนะฮะแนะนำตัวเองหน่อยแล้วกัน

ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเรารู้จักร้านนี้ได้ยังไง
ตั้งใจจะมาทำบุญให้คุณป้าเขาด้วยเดี๋ยวกินเสร็จ
คุณพ่อคุณแม่ขออนุญาตนะสวัสดีก่อนสวัสดีนะครับ

ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่

รอนานแล้วนะนี่รอตั้งแต่ตอนหนุ่มนะ

คุณเข็มคุณเข็มแล้วข้างล่างอะข้างล่างอะ

ก็ดูจากยูทูปเบอร์รู้สึกว่ายังไงก็ต้องมา

ก็มาได้ตอนนี้ก็ สี่สิบ นาทีแล้วค่ะ สี่สิบ
นาทีคุณผู้ชมเป็นคุณจะรอไหมสี่สิบนาที

ขอบคุณมากนะครับสวัสดีไปแล้วนะ

เราได้ข่าวได้รู้จักร้านนี้มาจากไหนเอ่ย

มันก็แบบมันมีด้วยเหรอร้านเก้าบาท

พอดีวันนี้แวะมาทำบุญที่วัดหนองหอย
ก็เลยมีโอกาสมาก็เลยแวะมา
คุณผู้ชมเมื่อสักครู่เนี่ยเราไปเจอแต่โต๊ะ

มันเข้มข้นมันถึง

เตี๋ยวต้มยำแล้วมีเย็นตะโฟ

มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่เขาจะมาที่ร้านแห่งนี้
ถ้าแวะมาก็อุดหนุนแกได้ค่ะ

ก็คือแบบแต่จะรอนานหน่อยนึง

ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขออนุญาตถอดเฟสชิลออกมาก่อน
จะได้ไม่ปิดบังปิดกั้นความอร่อย

เมนูที่สองนี่ส้มตำ
เมนูที่สามยำสามกรอบ

ยังไม่หมด ผัดกะเพราหมูสับ

การเดินทางมาร้านควันฟืนเก้าบาทจากกรุงเทพมหานครมุ่งหน้าสู่จังหวัดราชบุรี
วิ่งบนถนนเพชรเกษมสายสี่เจอแยกโคกหม้อแล้วเลี้ยวขวาตรงไปประมาณสามกิโลเมตร
ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือตรงข้ามเพชรเกษมซอยสิบแปดเลยนะครับ
ตลอดกินมาถึงที่แล้วก็ได้ชิมอาหารของคุณป้าแล้วบอกเลยว่าอร่อยมาก
เพราะฉะนั้นเราจะมอบหนี้ให้นะครับ
เพื่อยืนยันคอนเฟิร์มความอร่อยนั่นเองครับ

อร่อยจริงเด็ดมาก
วันนี้ทั้งอิ่มท้องและอิ่มอกอิ่มใจครับ
ผมรู้สึกประทับใจมากเลยล่ะครับคุณผู้ชม
ครั้งหน้าจะพาไปตลอดกินที่ไหนห้ามพลาดนะครับ
โอ้โหหลากหลายเมนูคือเอาจริงเก้าบาทเนี่ยสามารถทานได้ทุกเมนูเลยนะ

ชอบมากเลยชอบผัดกะเพรา

เบสิกแต่ทำได้อร่อยถึงใจจริง

เลือกเวลาให้ดีแล้วกันเพราะว่าร้านนี้คนที่เขาจะไปช่วยป้าเล็กแกเนี่ยเยอะมีหลายคน
ใช่ถูกต้องเอาแวะเวียนไปกันได้จังหวัดราชบุรีนี่เองค่ะ